บ้านคุณชนะจังหวัดพิศนุโลก

บ้านคุณชนะหน่อยเพราะที่นั่นมีที่กินที่เที่ยวเยอะมาก

ร้านนี้เขาบอกว่าเนื้อนุ่มเนียนอร่อยมากเลย
เจ้าของร้านก็คือคุณไอลาดามีปางนะคะนี่นี่เห็นไหมขนมเค้ก
หน้าตาน่ารับประทานเป็นเหมือนแบบเค้กโบราณนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้นะขายดีมากกำลังง่วนกับการทำเค้กเลยค่ะ
เป็นงานโฮมเมดทำทีละชิ้นอบทีละเตาส่งลูกค้าไม่ขาดสายเลยนะคะ
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยติดใจในรสชาติมันเหมือนมีความผสมผสานอันลงตัวระหว่าง
ความทันสมัยกับความเป็นโบร่ำโบราณสูตรของเค้กเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้
หน้าตาก็น่ารับประทานนะคะแล้วก็รสชาติก็ดีด้วย
ที่สำคัญคุณผู้ชมอย่างซอสส้มที่เขาเอามาโรยหน้านี่นะ
กวนเอง ทำเองกับมือค่ะเพราะฉะนั้นก็ควบคุมคุณภาพได้
ผมชอบนะเค้กส้มอะ อร่อยค่ะหอมเปรี้ยวหวานนะ ใช่
รสชาติเนี่ยลงตัวทีเดียวเลยนะคะทีนี้ตอนนี้คุณผู้ชมต้องบอกนะว่า
สร้างรายได้ให้กับคุณไอลดาเป็นอย่างมากเดือนละกว่าสองหมื่นบาท
ขายดิบขายดีเลยค่ะส่วนใครอยากจะอุดหนุน
อยากจะซื้อทานในช่วงปีใหม่ซื้อฝากซื้อแจกก็แล้วแต่
ราคาไม่แพงนะเริ่มต้นเนี่ยกล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
มีสิบสองชิ้นส่วนกล่องเล็กหกชิ้นหกสิบห้าบาท
ก็ดูคุ้มค่านะ ใช่หรือว่าจำนวนมากหน่อยอย่างยี่สิบห้าชิ้นก็สองร้อยสี่สิบบาท
เยอะกว่านั้นอีกกล่องละสี่สิบชิ้นนะ
ขายสี่ร้อยบาทเฉลี่ยก็ประมาณชิ้นละสิบบาทอะนะ
ถ้าเป็นเค้กแบบโบราณไม่สอดไส้ก็กล่องหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นมีถึงสิบสองชิ้นเลยทีเดียว
คุณผู้ชมเอาเป็นว่าอยากจะไปดูเยอะอยากไปดูโดยละเอียดว่ามันมีหน้าไหนไส้อะไรบ้าง

ร้านอยู่ที่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกเลย
ดาเบเกอรี่แล้วกล่องเขาก็แบบแพ็คเกจจิ้งมาสวยงามน่ารับประทาน